นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน
ลงพื้นที่ไปที่ภาคอีสาน
เพื่อไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยชาวนาค่ะ

ขณะที่นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกภาคส่วน
ที่เข้าไปซื้อข้าวจากชาวนา

แต่ไม่ควรที่จะสร้างภาพค่ะ

นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ปัญหาราคา

โดยขอให้เกษตรกรรับฟังแนวทาง
ของรัฐบาลที่ได้ไปดำเนินการ

ร่วมมือกับนักการเมืองกดราคาข้าว

ส่วนที่มีการลาออกทั้งสมาคมนั้น

เพราะว่าต้องเสียเวลามาสัญหา
คณะกรรมการเข้ามาทำงานใหม่อีก
เพราะว่าที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดนี้
ก็ทำงานได้ดีมาโดยตลอดค่ะ

ที่เข้าไปช่วยรับซื้อข้าวจากชาวนา

หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่ไม่ควรสร้างภาพและหากแกนนำเดินทางกลับ
ก็ไม่มีใครอยู่รับซื้อข้าวจากชาวนา
ขณะที่นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาของรัฐบาลว่า
ก็ไม่ต่างจากโครงการรับจำนำข้าว
ที่สำคัญรัฐบาลมุ่งหวังช่วยชาวนา
โดยไม่ได้หวังกำไรขาดทุน
ส่วนที่ถูกมองว่าลงพื้นที่ซื้อข้าวจากชาวนา
เพราะว่าต้องการดราม่าหวังผลประโยชน์ทางด้านการเมืองนั้น
ตัวเองมาจากประชาชนรู้ซึ่งบุญคุณของประชาชน
เมื่อประชาชนมีความเดือดร้อนแม้ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาล
แต่มีความเห็นใจจึงลงพื้นที่
มุ่งหวังประเด็นอะไรทางด้านการเมืองค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่าให้ซื้อข้าวจากชาวนาทั้งประเทศ

วันนี้หากยังเป็นรัฐบาล

ฟังเสียงอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
เป็นประชาชนคนหนึ่งดิฉันทำเท่าที่กำลังดิฉันมีค่ะวันนี้ดิฉันนอกจากภาระที่จะต้องใช้จ่ายในครอบครัวแล้วภาระดิฉันยังต้องต่อสู้ในชั้นศาลอีกแต่ดิฉันคิดว่าน้ำใจต่างหากที่ชาวนาอยากได้รับอยากเห็นทุกคนลงมาทุ่มเทในการที่จะใช้ทุกกำลังความสามารถในการช่วยเหลือชาวนาจะได้มากได้น้อยแต่จริงๆแล้วในส่วนของคนที่เป็นกลางเป็นรัฐบาลก็ควรจะมองว่าถ้าใครที่ช่วยเหลือก็น่าจะยินดีและเปิดรับกับทุกคนค่ะ
นอกจากนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ยังเชิญชวนชาวกรุงเทพมหานครให้ซื้อข้าวหอมมะลิจากชาวนา
โดยจะนำทีมขายข้าวด้วยตัวเองที่ห้างสรรพสินค้าย่านรามอินทราในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อถึงกรณีภาพที่นางสาวยิ่งลักษณ์ร้องไห้
ขณะที่ลงพื้นที่รับซื้อข้าวจากชาวนาแล้วก็เดินออกจากการให้สัมภาษณ์ทันทีค่ะ
ชี้แจงว่าเป็นเพราะพลเอกประวิตรเกรงว่าจะถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
เพราะว่าสื่อตีความไปต่างนานาเช่นที่พลเอกประวิตรเคยพูดเล่นว่า
ให้ไปขายปุ๋ยแทนหากราคาข้าวตกต่ำ
ที่พลเอกประวิทย์ไม่ได้หมายถึงชาวนา
แต่หมายถึงสื่อมวลชนคนที่ถาม
รวมไปถึงที่สื่อเขียนเชิงที่ว่าพลเอกประวิทธิ
ท้าทายให้นางสาวยิ่งลักษณ์ซื้อข้าวของชาวนาทั้งประเทศ
ทั้งที่พลเอกประวิทย์ไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นค่ะ